เมื่อช่วงตีสามกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย
ปีนรั้วแมนชั่นจะขึ้นไปง้อแฟนสาวแต่พลาดท่าตกลงมา
จนถูกเหล็กที่รั้วเสียบทะลุขา
แฟนสาวต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมาในอินวัฒนาแมนชั่
ซอยประชาสงเคราะห์๒๑เขตดินแดงกรุงเทพ
สภาพนายมงคลเนียมใจดีอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
หัวทิ่มลงพื้นขาชี้ฟ้าแบบนี้ครับ
ร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด
เหนือหัวเข่าซ้ายถูกเสียบด้วยเหล็กแหลมทะลุ
โดยมีแฟนสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคอยให้กำลังใจอยู่ข้าง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้ผ้าพันต้นขาห้ามเลือดไว้
แล้วก็ใช้ครีมตัดเหล็กจนนำนายมงคลลงจากรั้วได้
พยายามปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เพื่อผ่าตัดนำเหล็กออกไปนะครับ
โดยแฟนสาวของนายมงคลเล่าให้ฟังว่า
คบหากันกับนายมงคลประมาณ๑ปีแล้ว
แต่ช่วงสามเดือนหลังมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อย

ทุกครั้งนั้นนายมงคลก็จะมาง้อขอคืนดี
มีปากเสียงกันอีกครั้งเมื่อวันก่อน
เธอได้หนีมาพักกับเพื่อนที่แมนชั่นแห่งนี้แหละครับ
ในคืนเกิดเหตุรู้ว่านายมงคลไปดื่มเหล้ามากับเพื่อน
เห็นเพื่อนบอกว่าเมาแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟาย

ก็ไม่นึกว่าตกดึกนายมงคล
จะมาปีนแมนชั่นเพื่อมาง้อเธอ

คนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด

ปรากฏว่าอ้าวนี่แฟนฉันเอง
แฟนฉันเองถูกเหล็กเสียบอยู่

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือต่อไปนะครับ
ส่วนหลังจากนี้จะคืนดีกันหรือไม่